ไปดูภาพอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
อุบัติเหตุนี้เป็นอุบัติเหตุที่รถกระบะบรรทุกเงาะมาแบบเต็มคันเลยนะคะ
คือวิ่งอยู่เลนขวาสุดก่อนหลังจากนั้นเปลี่ยนเลนมาอยู่ที่เลนกลาง
แต่ว่ามีรถกระบะอีกหนึ่งคันมาด้านหลังเขาเบรกไม่ทันนะคะ
ชนด้านท้ายเข้าไปและทำให้รถขนเงาะเซด้านซ้ายมา
มีรถสิบล้ออยู่อีกรถสิบล้อชนซ้ำเข้าไปอีก
รถขนเงาะตกทางด่วนบูรพาวิถีนะคะ
มีคนท้องที่นั่งมากับรถคันนี้
เสียชีวิตนี่เป็นภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
คุณนึกภาพทางด่วนสิสูงแค่ไหน
แล้วรถคันนี้ตกลงมาเนี่ยนะคะนี่เป็นอุบัติเหตุ

ว่าน่าจะเป็นกล้องหน้ารถของรถสิบล้อ
ซึ่งเป็นคันสุดท้ายที่ชนรถขนเงาะคันนี้นะคะ
รถคันนี้หลังจากที่พุ่งหลังจากที่ถูกชนด้านท้ายแล้ว
พุ่งตกลงมาด้านล่างในร่องน้ำกลางถนนเทพรัฐขาเข้า
หลักกิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ดตำบลบางบ่ออำเภอบางบ่อสมุทรปราการนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงตีสองเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบว่าเป็นรถกระบะบรรทุกเงาะนะคะ

ช่วงแรกที่เจ้าหน้าที่ไปถึงไปเจอผู้บาดเจ็บก่อนสองคน
คนแรกนายอาธรณ์พักดีนอกอายุสามสิบเก้าปีนะคะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์
ส่วนอีกหนึ่งรายบาดเจ็บสาหัสเหมือนกันช่วงแรก

ชื่อว่านางบันเจิดสวนแก้วอายุสี่สิบหกปี
เป็นคนที่พักอาศัยอยู่บ้านเดียวกับคนขับ
แต่ว่ายื้อชีวิตไว้ไม่ได้นะคะ
เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะในที่เกิดเหตุเลย
จากการตรวจสอบเบื้องต้นบนทางด่วนบุรพาวิถีนะคะ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงไปเจอรถที่ประสบอุบัติเหตุ
มีสามคันด้วยกันคือรถกระบะที่สภาพด้านหน้าพังยับเยิน

คนขับยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
นอกจากนี้ไปพบรถบรรทุกสิบล้อ
จอดรอเจ้าหน้าที่อยู่เหมือนกันนะคะอยู่ที่เลนซ้าย
สอบถามคนขับรถกระบะคู่กรณี

ขณะที่ขับมุ่งหน้าบางพลีมาในเลนกลาง

เปลี่ยนเลนตัดหน้าแบบกระทันหัน

และรถบรรทุกเงาะเสียหลักเอียงด้านซ้ายไป
แล้วก็ไปถูกรถบรรทุกสิบล้อ

จนรถบรรทุกเงาะพลิกตกทางด่วนไปเลยนะคะ
ฟังเสียงคนขับรถกระบะคู่กรณี
เขาแบบเหมือนเหมือนหักออกมาเนี่ยก็มาตรง

เกิดเหตุประมาณช่วงตีสองตีสามเนี่ยนะคะเขาพูดแบบนี้นะ
ตำรวจสภบางบ่อเดินทางไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานและนำตัวคนขับทั้งสองคัน
ก็คือรถกระบะด้วยรถสิบล้อด้วยมาสอบปากคำอย่างละเอียด
และตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดและกล้องหน้ารถประกอบกัน
วันเวลาผ่านไปจากตีสองจนถึงปัจจุบันนี้
คนขับรถกระบะยอมรับสารภาพในทุกข้อกล่าวหาแล้วนะคะ
คำพูดเปลี่ยนไปจากเมื่อคืนหลังจากเกิดเหตุ
เขาให้การแบบนี้ค่ะบอกว่าเมื่อวาน
ขับรถรับงานส่งของจากสนามบินไปส่งที่นิคมอุตสาหกรรม
ขากลับถึงบริเวณที่เกิดเหตุวูบเพราะว่าเหนื่อยจากการทำงาน
ขับรถแบบนี้ควงมาสองกะแล้วและขับรถมาเลนกลางเดียวกับรถขนเงาะนั่นแหละ
หลังจากนั้นวูบมารู้สึกตัวอีกทีตอนที่รถไปชนท้ายรถเงาะแล้ว
จะเบรกก็เบรกไม่ทันทำให้เกิดเหตุสลดนี้ขึ้น
นอกจากนี้ยอมรับว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจากความผิดพลาดของตัวเองคือยอมรับ
ในช่วงที่ตำรวจเนี่ยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดเอากล้องหน้ารถมาให้ดูแล้วเนี่ยนะคะ
สุดท้ายยอมรับและจะชดใช้ค่าเสียหายทุกอย่าง
เอาฟังเสียงคนขับรถกระบะอีกครั้งค่ะ
รถเงาะเนี่ยเข้ามาเลนปกติหรือว่ามาเลนยังไง เลน
สองครับผม ครับผม ของผมน่าจะเลนสองเหมือนกัน
คือ น่าจะเกิดจากการอ่อนล้าแล้วก็ทำให้ เขาเรียกอะไรนะหลับในวูบได้
แค่เสี้ยววินาทีเดียว คือพอเราเงยหน้าขึ้นก็ หักหลบไม่ได้แล้ว
ขอโทษอย่างมากเลยครับผมเสียใจครับผมไม่อยากให้เกิดขึ้นครับ
เหตุการณ์นี้ ไม่มีใครอยากให้เกิดครับ ผมเสียใจครับผมขอโทษครับผม ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานายสมศักดิ์คนขับรถกระบะคู่กรณีฐานความผิดขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและทรัพย์สินเสียหาย และควบคุม
ตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ วิ่งมาในเลนของตัวเองดีๆก็มาเกิดอุบัติเหตุสลดขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยพักผ่อนให้เยอะด้วย

ได้รับบาดเจ็บเสียหายแล้วชีวิตของคนอื่นก็สำคัญนะคะ
การสูญเสียก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ